ที่จังหวัดระยองค่ะเหตุการณ์สิบสามรุมหนึ่ง
ฝ่ายสิบสามที่เป็นคนลงมือไปรุมหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าก็ไอ้หนึ่งคนเนี่ยคนนั้นน่ะมาขโมยของของผม
ขโมยของแล้วเอาไปขายแล้วรู้ไหมคะ
ซ้อมเขาเสร็จปุ๊บพาเขาขึ้นรถกระบะเอาขึ้นไปบนภูเขา
หลังจากนั้นคุณผู้ชมเขาตายค่ะ
น้องที่โดนซ้อมเนี่ยตายผู้ปกครองก็เลยไปแจ้งความ
แล้วก็ถามกลับว่าเฮ้ยรู้ว่าทำผิดขโมยของ
แล้วทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจจัดการ
คุณทำแบบนี้มันใช่เหรอแล้วถ่ายคลิปประจานด้วย
คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องกันนะคะ
นี่ได้ยินไหมคะมีหนึ่งในคนที่ก่อเหตุอะ
ต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน มัดตัวเองเลยค่ะ มัดตัวเอง
บอกว่าขโมยเยอะนักเหรอ เออเขาขโมยของเขาผิดใช่
ไปแจ้งความค่ะแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า
รุมทำร้ายร่างกายเขาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เอาตัวน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าน้องเกมเนี่ยนะคะ
เอาขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ถามตอนนั้นเลย
มึงจะไปโรงพักหรือจะกลับบ้านเอง
น้องบอกกลับบ้านเองก็เลยทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
ทีนี้หนึ่งในสิบสามคนนะคะสงสาร
ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล แล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอบอกว่าก้านสมองตายแล้ว แล้วที่น่าเศร้ากว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ อืม
ครอบครัวเนี่ยมารู้จากเฟซบุ๊กนะ
มารู้จักเฟซบุ๊คของหนึ่งในกลุ่มคนก่อเหตุนะคะ
ก็เลยตามไปดู แพทย์แจ้งกับครอบครัวของน้องเกมบอกว่า
ก้านสมองน้องตายแล้วก็คือพูดตรงน้องตายแล้วอะ
ครอบครัวก็เลยตัดสินใจบริจาคอวัยวะทั้งหมดให้กับสภากาชาติไทย
แล้วนำศพเนี่ยกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองทรายนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดคืนสามสิบเมษายนที่ผ่านมา

โอ้โหนี่ต่อยไปที่หน้าอย่างเดียวเลย
ตรงเลยไม่ได้มีอะไรป้องกันเลยค่ะ
สภาพคือสะบักสะบอมแล้วนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยน้องเกมอายุยี่สิบเอ็ดปีคนที่โดนทำร้ายร่างกายคุณผู้ชม
จุดเกิดเหตุเนี่ยเนี่ยพอต่อยเสร็จปุ๊บ
นี่ตอนต่อยทำร้ายร่างกายนี่คือข้างล่างนะคะ
แล้วเอาตัวน้องไปบนภูเขาภูดรที่บ้านฉางจังหวัดระยอง
เอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นนี่จังหวะนี้ค่ะ
ทีนี้พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
พ่อของน้องเกมบอกว่าเห็นคลิปแล้ว
เห็นคลิปที่ลูกถูกทำร้ายร่างกายแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าทำไมอีกฝ่ายหนึ่งใจดำจังอะ
ก็เห็นว่าลูกเนี่ยอาการไม่สู้ดีทำไมพาไปทิ้งในป่า

พ่อบอกว่าก็ยอมรับนะว่าลูกชายเนี่ยค่อนข้างติดเพื่อน
เสพยาด้วยมั่วสุมยาเสพติดจำพวกใบกระท่อมอะไรแบบนี้
คุณพ่อบอกนะคะมีไอซ์ด้วยค่ะ
แล้วก็ลูกไปมีเรื่องขัดแย้งกันในกลุ่ม
กลุ่มนั้นที่มาทำร้ายน้องก็เป็นกลุ่มเดียวกับ
เป็นเพื่อนกลุ่มน้องนั่นแหละเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะ
พ่อยอมรับบอกว่าลูกชายไปขโมยของของเพื่อนจริง
แต่ก็น่าสั่งสอนกันธรรมดาไหม
ไม่ใช่ว่าแบบเอากันตายถึงขั้นชีวิตแบบนี้แล้วเอาศพไปทิ้งข้างบนด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวลงพื้นที่ไปแบบนี้แล้วก็เลยลองหน่อย

แล้วพาจุดพาน้องเนี่ย ขึ้นไปทิ้งไว้บนภูเขาภูดร
ระยะทางจากข้างล่างขึ้นไปเขาเนี่ยเห็นไหม
ระยะทาง เก้าจุดสี่ กิโลเมตรเอาไปทิ้งไกลถึง เก้า กิโลเมตรอะค่ะ
โอ้โหนี่ดูนะโดนรุมกระทืบลากทิ้งภูเขา
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณพ่อของน้องเกมเนี่ยบอกว่าได้แจ้งความไว้ที่โรงพักบ้านฉางแล้วนะคะ
เราต้องตามความคืบหน้าเรื่องของคดีความให้
ล่าสุดค่ะตำรวจบอกว่ามีการเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสอบปากคำแล้ว สิบสาม ราย ครับ
พบว่าเป็นเยาวชน สิบหก ปี หนึ่ง ราย สิบแปด ปี รายที่เหลือ อายุอานามก็ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
เชิญทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ยินยอมนะคะมาสอบ ปากคำค่ะ ครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ามีคนในกลุ่ม สามถึงสี่ คน ถูกเกมเนี่ยขโมยทรัพย์สินมีอะไรบ้างล่ะคะ
พระเครื่องทีวีแล้วเอาไปขายต่อเกมขโมยเสร็จปุ๊บเกมเอาไปขายต่อนะคะ
บางรายก่อนหน้านี้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นเราถามต่อนักข่าวถามต่อตำรวจถามต่อ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพวกผมเนี่ยรวมตัวกันไปทวงเงินจากเกม
แต่มันไม่ลงตัวก็เลยเกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะรุมทำร้ายร่างกายเกมเกิดขึ้น
ส่วนตอนที่ขึ้นรถกระบะไปแล้วเอาตัวเกมขึ้นไปบนภูเขาภูดอนเนี่ยนะคะ
อ้างว่าไปกันเจ็ดคนไม่ใช่สิบสามคนเจ็ดคนเนี่ยรวมตัวเกมแล้ว
ทีนี้ตอนนั้นก็ถามเกมว่าเกมจะไปโรงพักหรือจะกลับบ้านเอง
บอกว่าขอกลับบ้านเพื่อนก็เลยทิ้งไว้บนเขาเลย
แล้วปรากฏว่ารุ่นน้องของหนึ่งในสิบสามคนสงสารขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับไปบนเขา
ไปเอาตัวเกมลงมาค่ะพาไปโรงพยาบาล
ตำรวจสพบ้านฉางก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วก็ต้องเอาตัวเอาตัวเนี่ยไปตรวจสอบสารเสพติดนะคะ
ในร่างกายไม่พบสารเสพติดทั้งสิบสามคนเลย
ตอนนี้ทั้งสิบสามคนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องส่งตัวฝากขังต่อสารต่อไปนะคะ ครับ
ไม่ได้เลยใช้สารเตี้ยตัดสินปัญหาแบบนี้นะ
คือสังคมเรามันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายอยู่
ถ้าเกิดใครที่มาทำผิดกับเราเนี่ย
ก็ต้องหาหลักฐานพิสูจน์กันว่าเขาทำผิดจริงหรือเปล่า
ถ้าผิดก็ให้มีการลงโทษทางกฎหมายไป
แต่ถ้ามาใช้กำลังแบบนี้ แม่คงไม่ต้องมีกฎหมายแล้วละมั้งแบบนั้นนะฮะ